ตลอดตลาด
รับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงตลอดตลาดนะคะ

เพราะวันนี้จะพาไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสด
ไปดูกันซิว่าราคาสินค้าปรับเปลี่ยนหรือเปล่าเนาะ
เริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์วันนี้นะคะ
หมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทต่อฟอง
ราคาเนื้อสัตว์ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนจากเมื่อวานนะคุณผู้ชม
มาดูกันที่ราคาของปลากันบ้างนะคะ
ปลานินกิโลกรัมละหกสิบห้าบาท
ปลาทูนึ่งกิโลกรัมละปลาทูนึ่งนะคะแปดสิบบาทต่อเข่ง
ปลาสลิดนะคะกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
และปลาช่อนเลี้ยงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทค่ะ
ส่วนราคาสินค้าในวันพรุ่งนี้จะปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อนะคะคุณผู้ชม